มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะเป็นการบุกจับแอดมินเกาหลี
เป็นแอดมินชาวเกาหลีที่เขาทำเว็บไซต์พวกเว็บไซต์ลามกอนาจารย์นะคะ
สามารถจับกลุ่มตัวได้คาคอนโดหรูเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นการจับได้แบบคาหนังคาเขา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมของกลางเนี่ยเจอเพียบเลยนะ
คอมพิวเตอร์เอ่ยที่ใช้ในการเผยแพร่ภาพลามกอนาจารย์
เอกสารหนังสือเดินทางหลายรายการแล้วก็เงินสดอีกหลายล้านบาท
แล้วก็สื่อลามกที่เขาเผยแพร่ในเว็บไซต์ของเขา
มีสมาชิกกว่า สามหมื่น กว่าคน แล้วก็รายได้ต่อปีคุณ

ใช่ค่ะคนเข้าดูเนี่ยเป็นร้อยล้านวิวนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็คือนายเคียวฮันยองสัญชาติเกาหลีใต้
พอถูกตำรวจรวบตัวได้เขาก็ยอมรับนะ
แล้วก็คอยอัปโหลดข้อมูลให้กับสมาชิกกว่า สามหมื่น คน
สมาชิกเขาต้องจ่ายเงินค่าสมาชิกก่อนนะ
ถึงจะดูพวกคลิปลามกอนาจารย์ต่างได้
แล้วก็รายได้จากค่าสมาชิกอย่างที่บอกค่ะมันสูงนะปีปีหนึ่งเนี่ย สามถึงหก ล้านบาท
แล้วเขาก็มาจ่ายค่าเช่าห้องเนี่ยเดือนเดือนนึงเนี่ยคือจ่ายก็ไม่กี่หมื่นนะคะ
กว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทแล้วก็เช่ามาอยู่ห้าเดือนแล้ว
แต่ทีนี้พอมีข้อมูลค่ะโดยทางด้านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็บอกนะคะว่าทางตำรวจสากลเกาหลีใต้เนี่ยประสานมายังฝั่งไทยของเรา
บอกว่าต้นทางของเว็บไซต์แห่งนี้มันอยู่ในไทยนะ
ทีนี้ตำรวจเราก็เลยสืบค่ะจนรู้ว่าผู้ต้องหาเป็นแอดมิน
เป็นคนดูแลเว็บไซต์ ก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มีการเข้าจับกลุ่มได้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้
ก็จะเอาหลักฐานไปตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีตามพรบค้ามนุษย์ในไทย
แล้วก็จะส่งตัวนายเคียวฮันยองให้กับทางการเกาหลีใต้เนี่ย
ดำเนินคดีต่อไปด้วยเพราะว่าประวัติผู้ต้องหารายนี้
เขาเข้าเมืองไทยมาตั้งแต่ปี ห้าแปด แล้วนะ รวมทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้ง
แล้วถูกเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยเนี่ย
ตั้งแต่เดือนสิงหาแปลว่าตอนนี้
เขาก็อยู่ในระหว่างการแบบเพิกถอนอนุญาตแล้วนะ
และคลิปต่างที่เขาถ่ายมีคลิปที่เขาแอบถ่ายเองด้วยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องตรวจคลิปทั้งหมด
ดูว่ามีเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ก็จะมีฐานความผิดเพิ่มขึ้นนะครับ
เมื่อวานี้นี่เป็นภารกิจของผู้การโจ๊ก
ผู้การโจ๊กตัวจริงนะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
ก็ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง